มาดูเรื่องของปฏิบัติการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชมตำรวจสนบางเขนได้ยิงสกัดจับสองหนุ่มที่มีพฤติกรรมที่เรียกว่าไม่น่าไว้วางใจนะคะ
พอไปตรวจค้นจับกลุ่มแล้วเพราะว่าเขามีกระท่อมทั้งหมดห้าร้อยใบแล้วก็ยาเคอีก ห้าจุดหนึ่งเก้า กรัมซุกไว้ที่กระเป๋าด้วย
คุณผู้ชมคะช่วงประมาณสักสามทุ่มค่ะเจ้าหน้าที่สายตรวจสนบางเขนออกตรวจพื้นที่
พบกับรถยนต์สีขาวลักษณะแต่งซิ่งทะเบียนกไก่คควายสี่เจ็ดแปดสามสมุทรสาคร
จอดอยู่ในซอยประหลโยธินห้าสิบเจ็ดมีผู้ชายสองคนอยู่ในรถแล้วท่าทีมีพิรุธด้วยนะคะ
ตำรวจจึงขอตรวจค้นค่ะแต่ว่าคนขับก็พยายามขับรถหลบหนีไป
จนกระทั่งไปเฉียวชนกับท้ายรถกระบะของประชาชนที่จอดอยู่ก็เสียหายไปหนึ่งคัน
จากนั้นก็พยายามขับพุ่งชนตำรวจที่ยืนขวางอยู่ด้านหน้านะคะ
ตำรวจเห็นแบบนี้ก็เลยจะต้องใช้อาวุธปืนยิงสกัดยิงไปที่ล้อหน้าด้านขวาสองนัด
ก่อนที่รถยนต์คันนี้จะเสียหลักพุ่งเสยชนขอบปูนเกาะกลางถนนนะคะ
จากนั้นตำรวจได้เข้าควบคุมตัวคนขับและผู้โดยสารค่ะ
ข้างในนั้นก็คือนายนิวัฒน์ฉายสว่างอายุยี่สิบหกปี
และอีกหนึ่งคนยังเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีนะคะสมมุติชื่อนายทีม
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงข้างขวาของผู้ต้องหาชัดเลยแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ยังพบน้ำพืชกระท่อมสี่ขวดใบกระท่อมอีกห้าร้อยใบค่ะ
ซึ่งก็วางอยู่เบาะด้านหลังแบบนี้
นายนิวัฒน์บอกว่าได้ซื้อพืชกระท่อมมาจากเพื่อนที่อยู่ย่านซอยนวลจันทร์นะคะ

ซื้อมาเพื่อที่จะเตรียมไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่จังหวัดสระบุรี
เหมือนกับยาเคค่ะซื้อมาก็เพื่อเตรียมเอาไว้เสพ
แต่สุดท้ายเนี่ยถูกตำรวจจับกลุ่มได้ซะก่อน
และประเภทห้าหรือพืชกระท่อมและน้ำต้มพืชกระท่อมไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ